ไปดูเรื่องของความเชื่อกันต่อนะครับ
ตอนนี้มีการจัดแห่รำแก้บนเจ้าแม่ตะเคียน
ของชาวจังหวัดเพชรชบูรณ์เขา
หลังจากที่เขาถูกรางวัลลอตเตอรี่
โอ้โห กว่า สอง ล้านบาทกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ

อยากไปรำด้วยใช่ไหมคุณรอให้ถูกก่อนงวดหน้าดีไหม น่าจะไม่ได้รำหรอก
ไม่แน่โชคมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ถูกต้องไหมฮะโดยชาวบ้านตำบลบ้านตกอำเภอเมืองแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง
พากันรำวงรอบต้นตะเคียนอย่างพร้อมเพลียงกัน
นี่รำวงอยู่แบบนี้นะครับ
ที่วัดจันนิมิตรตำบลบ้านโตก
แล้วเกิดสมหวังถูกรางวัลกันทั้งหมู่บ้าน
หลังจากมาขอเลขเด็ดไงเลยถูกรางวัลกันทั้งหมู่บ้าน

จึงพากันลงขันจ้างวงดนตรี
แตรวงบันเลงเพลงให้ชาวบ้านได้รำแก้บน

คุณยายคนเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นต้นทาง
แล้วก็จะรำประมาณสามรอบพอ
ใช่นะครับส่วนท่านอื่นก็

ยายบอกว่าฝากด้วยนะ นะฮะ นะครับ ฝากด้วยยายฝากด้วย
และในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังรำวงรอบต้นตะเคียนอยู่นั้น
ปรากฏว่าหญิงเสื้อขาวท่านหนึ่ง

เมื่อรำไปสักพักอยู่ก็ล้มลง
ไปนอนฟุบอยู่กับพื้นข้างต้นตะเคียน
มีภาพเดี๋ยวเป็นภาพต่อไป

เพื่อร่วมรำวงสนุกสนานกับชาวบ้านก็เป็นได้

และถวายเต็นต์ให้วัดหนึ่งหลังนะครับ
บอกว่ารำวงเหมือนไม่รู้ตัวแล้วก็อยู่ก็ล้มฟุบไปนะครับ
แต่ก็ถ้าเป็นชาวบ้านเขาเชื่อว่าอาจเป็นเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าทรงนะครับ
ก็มีการนอกจากถวายเต็นต์ให้วัดหนึ่งหลังแล้วนะครับ
ซื้อชุดไทยมาถวายแล้วก็มีการทอดผ้าป่า
นำเงินมอบให้วัดไปทำนุบำรุงศาสนาอีกด้วยครับ